เรื่องนี้ค่ะก็ต้องจับตาดูวันพรุ่งนี้เลยนะคะ
คดีดังเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คดีเสือดำ

พรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันสำคัญของคดีนี้เลยนะคะ
เพราะว่าสารดีกานัดฟังคำพิพากษาคดีนี้นะคะ
เป็นคดีที่ยาวนานกว่าสามปีแล้วนะคุณนัทพงศ์นะคะ
สังคมให้ความสนใจนะคะตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ที่เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรสวนด้านตะวันตก
เข้าจับกลุ่มนายเปรมชัยกรณสูตรพร้อมพวกรวมสี่คน
ที่เข้าไปล่าสัตว์ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยยึดของกลางนะคะมีซากเสือดำ
ไก่ฟ้าหลังเทามีเก้งแล้วก็อาวุธปืนอีกเป็นจำนวนมากเลย
เนี่ยนะคะภาพนี้พอปรากฏออกไปโหสังคมตั้งคำถาม
พากษ์วิจารณ์กันมากเลยทีเดียวขณะที่คดีนี้เนี่ยนะคะ
ตอนนี้สารชั้นต้นมีคำพิพากษาลงโทษนายเปรมชัย
จำคุกสิบหกเดือนไม่รอลงอาญานะคะศาลอุทธรณ์
พิพากษายืนความผิดของจำเลยตามสารชั้นต้นพร้อมทั้งเพิ่มโทษนายเปรมชัย
เป็นจำคุกสองปีสิบสี่เดือนชดใช้ค่าเสียหายให้แก่กรมอุทยานแห่งชาติ
เป็นจำนวนเงินรวมสองล้าน ต่อมาในเปรมชัยและพวกยื่นคำร้องขอฎีกา
สารดีกาได้นัดวันอ่านคำพิพากษาก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ
วันที่แปดธันวาคมเวลาเก้านาฬิกาที่ศาลจังหวัดทองผาภูมิ
ก็ต้องติดตามนะคะพรุ่งนี้ต้องจับตาดูค่ะ

หลังจากมีการต่อสู้คดีมายาวนานกว่า สาม ปีนะคะ
เนี่ยค่ะเป็นคดีที่หลายคนก็จับตาดูนะคะ
ว่าจะจบลงยังไงพรุ่งนี้ศาลดีกานะคะ
ขณะที่พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

วันนี้ก็พูดถึงกรณีที่สารดีการ
อ่านคำพิพากษา คดีนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอยู่แถวๆนี้ละมั้ง
นายกบอกว่าอยากให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับประชาชนค่ะ
ว่าเมื่อสารนัดฟังคำสั่งก็ต้องไปตามนัด

รายชื่อต่างก็ถูกส่งไปตามชายแดน
ด่านตรวจแล้วเหมือนทุกคดีที่ผ่านมาค่ะ
จะมาบอกว่าไม่ไปแล้วนายกจะยังไง
ผมไม่ใช่ไอ้เสือดำนี่นะใช่ไหม
ก็คนที่ถูกเรียกสารเรียกก็ไม่ไป
ก็ถูกหมายจับก็เท่านั้นเอง
รายชื่อต่างๆก็ส่งไปชายแดน
ด่านทุกด่านตรวจก็ไปจับเอา

เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเกาะติดคดีนี้
แล้วนำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะคะ